เกี่ยวกับคนไทยฆ่า คนไทยแต่ไปฆ่าที่ไต้หวัน อืมครับ

ตอนนี้ล่านายสันติหรือว่านายหวังนั่นเอง
ซึ่งเขาก่อเหตุ ฆ่าคู่สามีภรรยา
ข่าวว่า ในหวังคนก่อเหตุน่าจะอยู่ที่ชัยปราการครับ

ตัวพี่ชายของ

พี่ชายของนางมี่หนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ย

ตามจับฆาตกรมาดำเนินคดีให้ได้
หลังจากชาวบ้านแจ้งว่าในหวังคนก่อเหตุกลับมาที่บ้านเกิด
หมู่บ้านใหม่หนองบัวอำเภอชัยปราการที่เชียงใหม่
แต่ไอ้ข้อมูลนี้นะคุณผู้ชมยังไม่มีใครยืนยันครับ
เพราะว่ากลัวเห็นบอกว่าคนแถวนั้นกลัวอิทธิพล
พี่ชายของนางมี่ก็เลยอยากให้ตำรวจไปสอบสวน
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาให้ได้เลย
พี่ชายนายมี่ให้ข้อมูลบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะแปดมิถุนายนช่วงสองทุ่ม
น้องสาวเพิ่งจะโทรมาปรึกษาเขาเรื่องที่มีแรงงานไทยขโมยเงินไปแปดแสน
พร้อมกับสร้อยคอทองคำหนักสิบห้าบาทไปตอนนั้น
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครขโมยไป
มาวันเดียวครับเก้ามิถุนายนพี่ชายก็โทรกลับไปไปถามความคืบหน้าว่า
เออมี่เป็นยังไงบ้างปรากฏว่าพี่ชายติดต่อทั้ง
นางมี่ที่เป็นน้องสาวและน้องเขยก็คือนายมาร์คไม่ได้เลยครับ
กระทั่งมาพบว่าอ้าว น้องสาว และน้องเขยถูกฆ่าตายในรถ
ส่วนปมเหตุเนี่ยพี่ชายของนางมี่เชื่อว่ามันมาจากเรื่องเงินครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน้องสาวได้ปรึกษาผมอยู่ว่ามีแรงงานไทยท่านหนึ่งไปขโมยเงินมัน เงินผู้ต้องหา พร้อมกับสร้อยคอทองสิบห้าบาท ผมก็เลยปรึกษาทางทนายทางนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมยังเปิดวิดีโอคอลคุยกันเลย แต่ทุกคนก็บอกว่า
ระวังคนนี้ไว้ไม่รู้เรื่องจริงเรื่องไม่จริง เนี่ยก็เลยกลายว่า ผมมีอะไรผมจะเตือนน้องสาวตลอด เตือนเสร็จปุ๊บผ่านมาไม่กี่วันเอง
ก็เกิดเกิดเหตุขึ้นแล้ว มันไม่ใช่ธรรมดานะ
คดีแบบนี้แล้วก็จิตใจก็โอ้โหเยี่ยมมาก
แล้วหมู่บ้านหมู่บ้านใหม่บ้านผมเนาะ
ก็มีคนเห็นแต่ไม่มีคนกล้ามาเป็นพยาน
เราดูว่ามันจะขนาดไหนอะ
นี่แหละครับพี่ชายของนางมี่เนี่ยบอกว่า
เออก็มีคนเห็นเหตุการณ์แต่ไม่มีใครกล้ามาให้ข้อมูลอะไรนะครับ
ทีนี้เราไปดูไทม์ไลน์การสังหารของคู่สามีภรรยาคู่นี้
นี่นะไล่ดูเลยนะจากซ้ายไปขวานะคุณผู้ชมฮะ
มิถุนายนสองทุ่มนางมี่ได้ทำบัญชีแล้วเห็นว่าเฮ้ยยอดเงินหายไป
เลยโทรหาในหวังครับเพื่อจะสอบถามแล้วก็นัดเคลียร์กันที่หอพักแรงงาน
ซึ่งด้านบนของหอพักเป็นสำนักงานบริษัทจัดหางานที่นางมี่ทำงานอยู่
พอมาสี่ทุ่มสิบนาทีครับสี่ทุ่มสิบนาทีในช่องที่สองเนี่ยนะคุณผู้ชม
แล้วก็เดินข้ามไปร้านค้าใกล้กับลานจอดห้านาทีต่อมานางมี่เดินกลับมาที่หอพัก
มาเจอกับนายหวังตามนัดครับที่นัดกันเอาไว้จะมาเคลียร์กันสามนาทีต่อมา
นายมาร์คสามีของนางมี่ เดินตามมาหานางมี่ที่หอพัก แล้วต่อมาครับ
แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่หายไปเลยไม่ปรากฏตัวอีกเลยครับ
ไต้หวันคาดว่าทั้งสองคนน่าจะถูกสังหารในช่วงเวลานี้ก็คือ
ทุ่มสิบแปดนาทีจนถึงสี่ทุ่มสี่สิบหกนาทีของวันที่แปดมิถุนายน
ผ่านมาวันที่เก้ามิถุนายนครับ ในหวังซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยถือว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยนะ
แล้วก็ขึ้นเครื่องต่อไปเชียงใหม่ทันทีเลย
โดยพี่เขยของนายหวังเนี่ย ให้ข้อมูลแบบนี้ว่า

ในหวังแวะไปที่บ้านที่อำเภอสันทรายในช่วงเย็นของวันที่เก้ามิถุนายน
ซึ่งตอนนั้นมันยังไม่มีข่าวนี้ครับยังไม่มีข่าวฆาตกรรม
พอไปถึงบ้านในหวังเนี่ยสีหน้าเคร่งเครียดเลยนะ
อันนี้พี่เขยบอกพี่เขยบอกโอ้โหสีหน้าในหวังดูเคร่งเครียดผิดปกติ
แต่ก็ไม่ได้เล่าอะไรนะบอกแค่ว่ากลับมาเพราะว่าคิดถึงลูก
จากนั้นครับในหวังไปยืมวอลโว่ของคุณพ่อขับออกไปครับ
นี่วอโว้คันสีดำทางขวานี่นะแล้วก็ขับออกไป
ในหวังมุ่งหน้าไปที่บ้านเกิดในหมู่บ้านใหม่หนองบัวอำเภอชัยปราการ
วงจรปิดในหมู่บ้าน จับภาพวอลโว่ ของพ่อนายสันติเนี่ย
ขับเข้ามาช่วงสามทุ่มสี่สิบแปดนาทีของวันที่เก้ามิถุนายนครับ
นี่ขับผ่านไปแล้ว หลังจากนั้นมีคนเห็นว่านายสันติ
หรือว่าในหวังก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านใหม่น้องบัวตามปกติเลยนะ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไปส่งลูกชายไปโรงเรียนแล้วก็ไปตลาด
ส่วนพ่อของในหวังเปิดเผยว่าในหวังเนี่ยกลับมาที่บ้านตั้งแต่เก้ามิถุนายน
พอมาถึงปุ๊บก็มากอดลูกชายทั้งสองคนของเขา
แล้วเช้าวันที่สิบมิถุนายน ก็ขับออกไปส่งลูกไปโรงเรียน
หลังจากนั้นไม่เจอในหวังแล้วในหวังหายตัวไปแล้ว
ไม่มีใครรู้ว่าในหวังหายไปไหน ครับ
โดยช่วงที่ในหวังกลับบ้านมา ก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่า
ในหวังเนี่ยไปฆ่าคนมาเพิ่งมารู้ข่าวเมื่อสองวันก่อนนี่เอง
พอรู้ข่าวปุ๊บทุกคนที่บ้านตกอกตกใจกันใหญ่
ไม่คิดว่าในหวังลูกคนที่เป็นลูกเนี่ยจะมาทำกับคนรู้จักก็คือ
นางมี่และนายมาร์คได้ขนาดนั้นน่ะ
ผมไม่คิดเลย ผมไม่คิดเลยที่ไปเกิดกันอย่างนี้
ไม่คิดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเอง
อันนี้คือคือความคิดของพ่อเองนะสามารถบอกได้กันไหม
ผมว่าในในในในข่าวที่ไต้หวันที่ส่งมานั่นน่ะ
ผมเองยังไม่เชื่อว่ามันคนเดียวมาทำได้ถึงขนาดนั้น
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะลงมือกับ เพื่อนรักของของแกได้อย่างนี้
ถูกบีบบังคับไหม มีอะไรแลกเปลี่ยนไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตรงประเด็นนะเพียงแต่ว่าคุณพ่อเข้าใจอย่างนี้

มีรายงานข่าวนะครับคุณผู้ชมว่าก่อนที่ในหวังจะกลับมาบ้านที่ชัยปราการที่เชียงใหม่เนี่ยนะ
เขาแวะพิษณุโลกก่อน ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบว่า อืม
ในหวังเข้าไปหาใครสักคนที่ช่วยเหลือเขาหลบหนีข้ามประเทศหรือไม่อย่างไรนะครับ
ส่วนแนวทางสืบสวนตอนนี้ตำรวจยังเชื่อว่าในหวังยังอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนี่แหละ
ยังไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศนี่คือโฉมหน้าของนายหวังหรือว่านายสันตินั่นเองครับ

มันอยู่ที่นี่เลย เดี๋ยวหาว่า